ที่ผู้สิทธิ์ข่าวถามว่าท่านพลตำรวจเอกอัศวิน
ท่านเห็นชื่อเห็นชื่อเสียงเรียงนาม

เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไล่เรียงรายชื่อของบุคคล

ใช่ไล่เรียงทั้งรายชื่อแล้วก็เรื่องของการดำเนินการ
คือพอเขตเขาบอกใช่ไหมว่าตลาดห้าตลาดเนี่ย
ตลาดก็อยู่ระหว่างดำเนินการในเรื่องของการฟ้องร้องคดี

แต่ละตลาดอยู่ระหว่างดำเนินการขั้นตอนไหนบ้าง

เอาตลาดแรกก่อนตลาดสวนหลวงหนึ่ง อ่า
มีชื่อเจ้าของคือนายสุรกิจนามวรการ
ตลาดแห่งนี้ถูกดำเนินคดีฐานใช้อาคารเพื่อจัดตั้งตลาดไปก่อน
ได้รับใบรับรองการก่อสร้างอาคาร
ตามพรบควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง

ส่งเรื่องให้พนักงานอายการพิจารณาสั่งฟ้อง
ดำเนินคดีฐานจัดตั้งตลาด
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบสาธารณสุข พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
คือย้ำว่าไม่ได้รับอนุญาต
คือการจัดตั้งตลาดมันต้องขอตามกฎหมายหลายกฎหมายนะ
ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการก่อตั้งตลาดของกรุงเทพมนาคม

ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการควบคุมอาคารของมหาทัย
ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายด้านสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุข
ตลาดขอเรื่องควบคุมอาคารแต่ไม่ได้ขอเรื่องพรบสาธารณสุข

ดังนั้นขอไม่ครบแบบนี้ก็ต้องติดคดีอยู่
โดยสารจังหวัดพระขนงพิพากษาจำคุก หนึ่ง เดือนปรับ สามพัน บาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญา๑ปี

ท่ากับว่าตลาดสวนหลวงหนึ่งผิดกฎหมาย

เจ้าของก็คือนายสมชัยชัยรัตนกมล
ตลาดนี้ถูกดำเนินคดีฐานใช้อาคารเพื่อจัดตั้งตลาด
ก่อนได้รับใบรับรองการก่อสร้างอาคารเหมือนกัน
คือยื่นขอไว้แต่เขายังไม่ทันอนุญาต

ส่วนตัวอาคารได้มีการปิดประกาศห้ามเข้า
และทำเครื่องหมายกั้นบริเวณอาคารไว้แล้ว

ฐานจัดตั้งตลาดโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขเหมือนกัน
สารจังหวัดพระขนงก็พิพากษาจำคุก สิบห้า วัน

โทษจำคุกรอลงอาญาสองปี
ตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตเป็นตลาดที่
อยู่ในการฟ้องร้องคดีทางสารปกครองอยู่
และสารมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวอยู่

เป็นคำสั่งที่อย่างคุณป้ามาเล่าให้ฟังใช่ไหม

มีชื่อของตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตละหนึ่ง

แล้วก็อยู่ในการฟ้องร้องคดีทางสารปกครอง

ก็เท่ากับเป็นสองตลาดที่อยู่ในการฟ้องร้องนะครับ
เรามาดูต่อกันที่ตลาดรุ่งวานิส
เจ้าของคือนายธเนธรุจิราวานิส
ตลาดแห่งนี้ถูกดำเนินคดีฐานใช้อาคาร
เพื่อจัดตั้งตลาดไปก่อนได้รับใบรับรองการก่อสร้างอาคาร

ส่วนอาคารได้มีการปิดประกาศห้ามเข้า
และทำเครื่องหมายกั้นบริเวณอาคารไว้แล้ว
และยังคงถูกดำเนินคดีฐานจัดตั้งตลาด
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบสาธารณสุข
โดยสารจังหวัดพระขนงพิพากษาจำคุกหนึ่งเดือน

โทษจำคุกรอลงอาญา๑ปี
เท่ากับลักษณะความผิดของตลาดรุ่งวานิส
ไปเหมือนกับตลาดสวนหลวงหนึ่ง

ส่วนตลาดที่สี่ค่ะคุณผู้ชม
ตลาดยิ่งนาราอันนี้ฟังดีเลยเพราะว่าเจ้าของเนี่ยนะคะ
คือนางสาวพัชรีเจียรวนล

ว่าผู้ว่าเห็นนามสกุลหรือยัง เห็นชื่อเห็นนาม

ตลาดนี้ถูกดำเนินคดีฐานใช้อาคารเพื่อจัดตั้งตลาดไปก่อน
ได้รับใบรับรองการก่อสร้างอาคารเหมือนกันเลย
แต่ได้มีการปิดประกาศห้ามเข้าและทำเครื่องหมายกั้นบริเวณอาคารไว้แล้ว
รวมถึงยังถูกดำเนินคดีฐานจัดตั้งตลาด
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขเช่นเดียวกัน
สองคดีนี้ยังไม่ทราบผลก็คือตลาดยิ่งนารากับตลาดเปิ้ลมาร์เก็ต
ใช่ครับก็เป็นตลาดที่ฟ้องร้องคดีทางสารปกครองอยู่นะฮะ
สองอันนี้แหละที่ยังอยู่ระหว่าง
ใช่ครับส่วนตลาดร่มเหลืองเป็นตลาดนัดเก่าที่รื้อไปแล้ว
แต่กลุ่มผู้ค้ากลับมาขายใหม่
เจ้าของก็คือนายเกียรติรัฐสุวรรณวัฒนาศุกร์
ถูกดำเนินคดีฐานใช้อาคารเพื่อจัดตั้งตลาดไปก่อน
ได้รับใบรับรองการก่อสร้างอาคาร
โดยยังไม่ทราบผลคดีแต่ได้บรื้อถอนอาคารตามคำสั่งแล้วนะฮะ
และถูกดำเนินคดีฐานจัดตั้งตลาดโดยไม่ได้รับอนุญาต

โดยสารจังหวัดพระขนงพิพากษาลงโทษปรับ ห้าพัน บาท

คือเขารื้อไปแล้วแล้วก็ผิดจริง
แต่การที่ผู้ค้าเข้าไปใช้พื้นที่ในการค้าขาย
ก็ต้องตรวจสอบกันต่อว่ามีใครไปเก็บค่าเช่า
หรือผู้ค้าบุกรุกพื้นที่เข้าไปใช้ตลาดแห่งนี้เองนะครับ
อย่างที่บอกไปผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็มอบหมายให้ผอประเวททำหนังสือแจ้งไป

พร้อมทั้งตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อย่างที่บอกว่าจะเชิญทั้งเจ้าของตลาด
ผู้ค้าประชาชนในหมู่บ้านที่รับผลกระทบมาหาบรือกัน
วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ
และต้องตรวจสอบว่าค้าขายตรงตามวัตถุประสงค์กันหรือไม่
ว่าจะได้ผลสรุปภายในเจ็ดวัน
หากเจ้าของตลาดยังไม่ปฏิบัติตามแนวทางที่กำหนด
กรุงเทพมหานครจะแจ้งความดำเนินคดีที่สนประเวศ
แล้วก็มีโทษปรับสูงสุดวันละ ห้าพัน บาท
หากตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่ามีเจ้าหน้าที่ของกอทม.
กระทำความผิดจะลงโทษตามระเบียบราชการ

นี่ผู้ว่าเขากำชับมาขีดเส้นตายมาภายในเจ็ดวัน
ตลาดไหนยังไม่ได้ขออนุญาตจากพรบสาธารณสุขบ้าง

ถ้าไม่จัดการก็ยังคงต้องปิดแบบนี้อีก
ปิดไปก็เสียค่าปรับไปวันละ ห้าพัน
ก็เสียไปทุกวันนี่คุณผู้ชมส่งทั้งไลน์

ต้องดูด้วยว่าอันนี้ตอนนี้มันบางคนมองว่า

แต่ก็ต้องดูเรื่องของกฎหมายเพราะว่าคือมันผิดกฎหมาย
มันผิดตั้งแต่แรกอย่างที่เราได้ชี้แจงรายละเอียดตลาดกันไป

จริงแล้วเนี่ยคนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยก็คือเจ้าของตลาด
ตั้งแต่คนแรกเริ่มที่มาก่อสร้างตลาดโดยที่ยังไม่ได้รับใบอนุญาต
คือทราบว่าท่านยังไม่ได้รับใบอนุญาตอย่างครบถ้วน
ก็ต้องดูแลกิจการของท่านเองนะครับ
อันนี้หลายฝ่ายก็บอกว่าคือเรื่องมันบานปลาย
จากเรื่องทุบรถกลายเป็นเรื่องของการตรวจตลาดไปแล้ว
ตลาดสะเทือนถึงวงการตลาดไทย

นายกรัฐมนตรีเมื่อวานอุตส่าห์ไปอารมณ์ดีอยู่ที่นครปฐม
แต่ปรากฏว่าก็ต้องพูดถึงเรื่องของตลาด
เรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้าน
บอกว่าโอ้โหปัญหาของประเทศไทยเลยนะ
ตอนนี้คือเราไม่มีระเบียบวินัย
จอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นทำอย่างนี้ได้อย่างไร
เห็นอยู่แล้วว่าเป็นบ้านคนเป็นที่อยู่อาศัยยังไปจอดขวาง
จนเลยเถิดเกิดกรณีขัดแย้งเกิดความเสียหายบานปลายแบบนี้
เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะต้องมาต่อสู้กันด้วยกฎหมาย
แต่ถ้าทุกคนเข้าใจกฎหมายตั้งแต่แรก
จะไม่มีการละเมิดสิทธิ
ก็จะไม่เกิดปัญหาตามมาเนี่ยแหละครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของหน้าบ้านคุณป้า
ตอนนี้ไม่มีใครกล้าไปจอดรถแล้ว

คือต้องบอกว่าเขาใช้คำว่าหน้าบ้านคุณป้ากลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
เขาแฮชแท็กกันเลยนะถ้าไปถ่ายหน้าบ้านคุณป้า
แล้วบอกว่าแฮชแท็กแลนด์มาร์คแห่งใหม่
นี่ชูสองนิ้วถ่ายรูปซะหน่อย
โอ้โห สถานที่ดังต้องมาถ่ายรูปที่นี่คือ
เหมือนว่าอยากจะไปให้กำลังใจ
รู้เหมือนกันนะบางคนก็บอกว่ามาให้กำลังใจคุณป้าค่ะ
แล้วก็มาถ่ายรูปแบบติดแฮชแท็กมาเซลฟี่
บางคนก็มาเป็นคนเป็นบุคคล
บางทีก็มาเป็นหมู่คณะ

เพราะว่าตรงนั้นใกล้สวนหลวงใช่ไหมคนก็ไปออกกำลังกาย
เขาถีบจักรยานเขาวิ่งกันมาเขาก็มาถ่ายรูปร่วมกัน
ตรงนั้นที่ตลาดเยอะเพราะว่าคนไปออกกำลังกายกันเยอะมาก
ที่ฉันไปวิ่งประจำก็เห็นคือตลาดมันเยอะแล้วคนเยอะจริง
ผมเคยเห็นไปตอนเช้าวันหยุดนะโอ้โห

คนเยอะยั้วเยี้ยเลยจริง
เขาถึงบอกว่าเป็นโลเคชั่นที่ดี
เพราะมีกำลังทรัพย์กำลังเงินของคนมีเงินแถวนั้นเขาซื้อ
และอย่างคนที่ไปออกกำลังกายเขาก็หาซื้อของกันแถวนั้น

กินข้าวมาซื้อของฝากซื้อของกลับบ้าน
ก็เลยกลายเป็นทำเลทองนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกถ้ามันถูกกฎหมาย ปัญหานี้มันจะไม่ ครับ